เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ของชายคนหนึ่งนะฮะเข้าไปเที่ยวสถานบันเทิงแถวดินแดงกรุงเทพ
บอกว่าถูกผู้ชายคนนึงเนี่ยทำร้ายจนบาดเจ็บต่อยจนจมูกหักเลยนะ
บอกว่าเรื่องราวเนี่ยที่มาที่ไปเหตุผลแค่มองหน้ากัน

มีอะไรบ้างเฮ้ยไม่มีอะไรครับมีอะไรบ้างฮะ
นี่ฮะจังหวะถ่ายคลิปกันด้วยโทรศัพท์ตกด้วย
คนเจ็บเนี่ยเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปนะครับ
บอกผู้ชายคนนี้ทำร้ายร่างกายเขา
ทางฝั่งนั้นเขาก็นี่เห็นไหมฮะถือมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปไว้เหมือนกัน
จากนั้นก็ตรงเข้ามาถามบอกมีอะไรหรือเปล่า นี่มีอะไรหรือเปล่า แล้วก็มีการเหมือนกับยื้อแย่งโทรศัพท์กัน
ก่อนที่ผู้ชายเสื้อดำจะชกเข้าใบหน้าของคนเจ็บที่เป็นเจ้าของมือถือตรงนี้
โทรศัพท์ตกแล้วนี่เลือดอาบเขาก็หยิบโทรศัพท์ มาถ่ายเซลฟี่หน้าตัวเองเอาไว้
นี่เห็นไหมฮะคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าเขาเขาถูกต่อยโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สอนอห้วยขวางแต่ดูเหมือนคดีจะไม่คืบหน้า
ก็เลยส่งคลิปมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
วันนี้คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคนเจ็บนะครับ

คือคุณนัทบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นศุกร์ที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับประมาณห้าทุ่มครึ่ง
เขาไปนั่งดื่มเหล้ากับรุ่นน้องที่เป็นผู้หญิงที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งแถวประชาอุทิศเขตดินแดงกรุงเทพ
ตอนแรกก็ไม่ได้มีอะไรนะจนสักเข้าสู่ตีหนึ่งแล้วของคืนวันนั้น
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนั่งอยู่โต๊ะข้างเริ่มมองหน้าเขาลักษณะหาเรื่อง
คุณนัทอ้างว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเขาเองก็ไม่ได้สนใจอะไรก็ลุกเดินเข้าไปไปห้องน้ำตามปกติ
แต่ผู้ชายคนนี้เดินตามมาจนกระทั่งเขาเดินออกจากห้องน้ำก็เดินตามมาอีก
นี่ฮะนี่ไปทำแผลมาจมูกนี่หักคุณนัทบอกเดินมาถึงโต๊ะผู้ก่อเหตุ
นี่เขาบอกเนี่ยเดินออกมาจากห้องน้ำแล้ว พอไปถึงโต๊ะเนี่ย
ผู้ก่อเหตุเดินมาถามที่โต๊ะนี่นี่นะฮะคุณนัทก็อ้างว่าเดินไปถามว่า
มองหน้าเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ถ้าข้องใจเนี่ยไปเจอหน้าร้านได้ ค่ะ
ค่ะอ่าคุณนัทบอกว่าตอนนั้นก็เห็นแล้วว่าฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขามากับเพื่อนเพื่อนอีกสี่คน ก็เลยไม่ได้ตอบโต้อะไรเพราะ
ไม่อยากมีปัญหานี่อันนี้เป็นภาพในร้านนะฮะจนตีหนึ่งครึ่ง
คุณนัทบอกตัวเขากับเพื่อนก็จะกลับเนี่ยฮะมาอยู่ที่ด้านหน้าถนน
ตัวผู้ก่อเหตุก็เดินมาหาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นไปตามคลิป ต่างฝ่ายต่างเห็นจ้องกัน
ก็เอามือถือมาถ่ายกัน แล้วฝั่ง เสื้อดำเขาก็เข้ามาถามบอกมีอะไรมีอะไร
แล้วก็ต่อยเข้าไปเลยนี่ฮะถูกต่อยเข้าไปเข้าจมูกด้วยนะฮะ
ตอนนี้ดั้งหักยุบผิดรูปต้องผ่าตัดไปเพิ่งผ่าตัดเมื่อวานนี้นี่เอง
ด้วยความหมั่นไส้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ว่าเพราะผมมาคนเดียวด้วย
หรือว่าเดินเข้าไปในร้านแล้วก็เออน่าจะหมั่นไส้ผมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็คือมองหน้าเสร็จเลย ก็มาหาเรื่องถามว่าผมไปคนเดียวผมไม่หาเรื่องแล้ว
ผมก็ไม่ใช่คนที่นั่นใช่ผมก็ไม่ใช่คนแถวนั้น
คือแบบ อาจจะเป็นความโชคร้ายของผมด้วยที่ไปกินไปดื่มต่างถิ่นอะไรอย่างเงี้ย
การต่อยกันเนี่ยมันมีเกิดขึ้นแน่นอนแล้วฮะ
เพียงแต่ว่าเหตุผลก่อนจะนำมาซึ่งปัญหาตรงนี้เนี่ย
เราก็ไม่รู้มันเป็นยังไงกันแน่ ค่ะถ้ามันแค่มองหน้ากันจริง
ถึงขั้นมาหาเรื่องแล้วต่อยกันดั้งหักนี่มันก็อยู่ยากแล้วนะพี่อุ๋ย
นั่นน่ะสิคือถ้าฟังจากคนเจ็บนะเขาอ้างว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เราก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับเผื่อทางฝั่งของผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนก่อเหตุ

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ย
ไม่รู้ว่าเขารู้จักกับตำรวจในพื้นที่หรือเปล่า
เพราะว่าเขาเคยบอกว่าเขาคุมพื้นที่ดินแดงอยู่
ลองฟังดูนะฮะ ทะเลาะกันเองภายในโต๊ะจะต่อยกันแต่นี้
ร้านเนี่ยเปิดไฟทั้งหมดแล้วใช่ใช่ใช่กาดก็เข้ามาบอกว่า อย่ามีเรื่อง ขอร้อง กาดโดนเอง
ส่วนคนเจ็บเรียกให้มาให้ปากคำเพิ่มเติมวันที่เจ็ดกรกฎาคม โอ้ยดูเลือด อืม
ค่ะถ้ามันมีเหตุผลอะไรมากกว่านั้นเราก็อยากจะฟังข้อมูลนะคะ
คุณผู้ชมก็แซวมาว่าถ้าไม่ให้ผมมองหน้าแล้ววันจะให้ผมมองอะไรครับ